ก็ทางกองทัพก็เช็คแล้วอยู่ในเขตของภูสิงห์ นะฮะ ก็ดำเนินการไป
อาก้ากี่กระบอกครับท่าน สิบหก

ตรวจสอบแล้วเป็น number เดียวกันกับที่ศรีสะเกษ อ๋อยังให้ยังยังให้
ยังให้ต้องให้กำธรเขาไปดู นะฮะรอเขาไปดูอยู่

ติดเป็นยังไงบ้างฮะครบตัว ก็ไล่อยู่สิบเก้าตัว
นะฮะมีกล้องวงจรปิดสิบเก้าตัวกำลังไล่อยู่
พบผู้ต้องสงสัยหรือยังครับ

อย่างระเบิดที่เอามาจำนวนมากขนาดนี้เนี่ย
คาดว่าคนร้ายน่าจะประมาณมีไม่ต่ำกว่า

ตอบไม่ได้นะฮะ ที่ทางตำรวจประเมิน ก็

คือมากกว่าสองคนแน่นอน

แน่ อย่างรถที่นำขนนี่กล้องวงจรปิด
กำลังไล่อยู่ฮะกำลังไล่อยู่นะฮะ

ตามที่สั่งการ นะจาก
จากที่สั่งการไปขยายผลก็

อย่างระเบิดที่ศรีสะเกษกับสุรินทร์นี่น่า
จะมีความเชื่อมโยงกันไหมครับท่าน ก็

ที่สะเดาที่รับแจ้งที่สะดาว
ก็พบปืนอาก้านะฮะ

สิ้นกระแส นะครับ

ฮะ
จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยค่ะคือเส้นทางหรืออะไรเงี้ยก็จะมีการนำเข้ามาก่อเหตุอะไรเตรียมการยังไง

ก็เส้นทางที่เขาไปเจอก็เป็นเส้นทางที่สั่งการนะฮะ

ระหว่างขุขันธ์กับช่องสงำนะฮะ

แล้วเตรียมจะนำมาก่อเหตุในพื้นที่ไหน

นะฮะ จากแนวการสืบสวนนะคะคร่าวๆ

เราพอรู้เป้าประสงค์ของเขาแล้วหรือยังคะที่เขา
ก็คือเรายืนยันว่าเราดูแลในชีวิตและทรัพย์สินประชาชนเต็มที่นะฮะ

ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่สมควรตอบก็ไม่ตอบ นะครับ

นี่ไงเดี๋ยวผมจะมาเข้าประชุมเนี่ยนะฮะ
ขอให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราว่า
ระมัดระวังเพิ่มอีกเท่าตัว นะครับ
อาจจะต้องมีการตั้งด่านตามเส้นทางเพิ่มหรืออะไรเพิ่ม
มันจะต้องของงบประมาณเพิ่มหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ต้องคุยกัน

แต่ว่าพบวัตถุพยานนะฮะนะฮะ

อันนี้เพื่อเตรียมมาประชุมอาเซียนเหรอ

มันยังได้แต่วัตถุพยานนะมันยังไม่ได้พยานอื่น
นะครับกล้องวงจรปิดก็กำลังไล่นะฮะ